ก็ก็เออเป็นงานนำเข้าส่งออกครับพี่ก็ทำที่พม่า

เราเพิ่งเริ่มกันสองปีครับพี่เพิ่งเริ่มสองปี
แต่ก็ เอ่อทุกอย่างก็กำลังโอเค
กำลังโอเคละก็ได้มีการพูดคุยกันกันตลอดนะว่าเอ่องานทุกอย่างก็กำลังเป็นไปด้วยดี
ซึ่ง ตัวน้องเองเนี่ยก็ ดีใจนะครับทุกคนในบริษัทอะไรต่างๆหุ้นส่วนต่างๆก็ happy
เมื่อ เมื่อวันซืนเมื่อวันซืนก็ยังคุยกันอยู่
พอดีผมเพิ่งเดินทางกลับจากพม่ามาเมื่อวานหลังซ้อมนะ
กำลังจะมา ประชุมแถวแถวเลียบทางด่วนรามอินทรา

มาที่วัดก็เลยมาจองศาลา ครับ
พวกพี่โบแล้วก็ พี่ออมครับผม จริงๆตอนที่ประเด็นเรื่องเรื่องเงินเรื่องที่มีข่าวว่าแบบน้องไม่สบายใจ
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมผมก็อยากจะเรียนพี่ๆสื่อมวลชนนะ
ว่าไม่อยากให้ไปขยายความมาก
ผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยขนาดเป็นคนสนิทนะคุยกันเกือบทุกเรื่องนะฮะ

งานเรื่องปัญหาชีวิตที่เราเขาเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเรื่องนี้พี่
เมื่อวานผม เห็นพี่ๆนักข่าวหลายๆสำนักอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ไปไปเขียนนะ
แต่ว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ตำหนินะฮะแต่ว่าอยากให้ ให้เกียรติ
น้องอยากให้ให้เกียรติครอบครัวนะฮะให้เกียรติผู้ตายนะฮะผู้ตายพูดไม่ได้
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พอพอคนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นเพื่อนสนิท
ได้ได้เห็นข้อมูลที่พวกเรายังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปขยายความคิดกันกันไปเอง
อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันก็ เกิดความเสียหายครับผม
จริงๆเราทราบเรื่องเกี่ยวกับการค้ำประกันไหมครับที่ไปรับค้ำประกันแทนเพื่อน

มีข่าวออกมาเรื่องนี้ผมก็ทราบคร่าวๆอย่างเดียวครับแต่ว่าก็ไม่เคยได้ถามน้อง
ว่าลึกๆมันมัน ใครไปค้ำประกันใครไปค้ำเพื่อนคนไหนแล้วก็มีปัญหาเรื่องอะไร
แต่ก็ได้ยินคร่าวๆครับเพราะว่า น้องเป็นบางทีแบบมีปัญหาเรื่องอะไร
เขาจะไม่ค่อยพูดจะจะไม่ค่อยบอกเขาจะเก็บ เก็บเก็บเก็บเก็บยิ้มร่าเริง
ถามเห็นเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรพี่ผมโอเค
ได้ อย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้มีความปัญหาเรื่องทางการเงินสภาพคล่องอะไร

อย่าง ตอนที่เราได้ยินคร่าวๆมาเราได้ให้คำปรึกษาอะไรยังไงไปบ้างไหมครับไม่มี
ก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจผมก็บอกว่าเอ่อปัญหาทุกอย่างมันมีทางออก
มันมีทางออกไม่ไม่ว่าจะปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่พี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะครับ
เราก็มีการพูดคุยกันหลายครั้งนะครับมีการ ให้กำลังใจกันนะฮะ
ก็เคย ปรึกษาหารือกันจนจนจนกระทั่งเสียน้ำตาก็ก็เคยมีนะ
แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนค่อนข้างจะให้เกียรติน้องนะครับ
เราก็ไม่อยากจะไป รู้ลึกไส้ในอะไรเรื่องส่วนตัวของของน้องเขา
ถ้าตามความคิดผมผมผมคิดว่าไม่ใช่ อ่าผมผมผมผมคิดว่าไม่ใช่
ผมคิดว่า น้องเขาน่าจะ แบบป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอะครับผมผมคิดว่าสาเหตุหลักน่าจะเป็นโรคซึมเศร้า
เวลาโพสต์ Facebook อะไรต่างๆนานา
ตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็

พูดเหมือนตัดพ้อนะฮะซึ่ง
ซึ่งผมเองก็เคยได้สอบถามไปครั้งหนึ่งนะฮะว่า
เป็นไรน้องชายทำไมโพสต์แบบน้อยๆเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรพี่ผมโพสต์ไปงั้นนะโพสต์ถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นประมาณนี้มากกว่าฮะแต่ว่าก็

การเงินหรือว่าเรื่องหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยผม

โอเคครับโอเค ไม่ได้มีปัญหาในระหว่างที่

คุยกันวันอังคารที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะเดินทางไปพม่านะฮะ

แต่พอดีผมบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร

เราจะให้เขาเป็นคนเอ่อ

คือเรียกว่าธุรกิจมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดี

คาดไม่ถึงคนรอบๆข้าง
รวมถึง แฟนเขาเอง

สาเหตุมาก่อนนะครับเพราะว่า ไม่มีสัญญาณอะไรที่ที่ที่ที่เขาบอกบอกว่าเขาจะทำ
แต่รู้สึกมีประมาณ สามสี่ วันที่แล้วที่โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
ว่าจะใกล้ๆเป็นอิสระภาพอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนแรกๆเราก็คิดเฉยๆเฮ้ยเรา

มีคำตอบครับผม อย่างวันนี้บอกน้อง ก็ประสงค์น้องก็ ไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องคิดมาก
จริง เรื่องความตายมันก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ผม รู้สึกเสียใจนะแล้วก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ เสียคนเก่งๆนะฮะ
เสียคนมีมีมีคุณภาพของวงการบันเทิง ไป

แล้วน้องก็เป็นคนที่ ค่อนข้างมีความ มีจิตใจที่เป็นจิตอาสา

ถ้ามีงานเกี่ยวกับเรื่องมวลชนอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ก็เรียกผมได้นะอะไรเงี้ยผมยินดีช่วย
เลยนะเพื่อประเทศชาติและสังคมเนี่ยผมยินดี
ก่อนหน้า นี้ที่เขาทำธุรกิจกับเพื่อนเขาจนมีปัญหาเรื่องเช่าบ้านแล้วเพื่อนไม่จ่ายค่าเช่าบ้านเนี้ยมันเกี่ยวกับ จะจะเป็นประมาณนี้

ที่จะ ทำธุรกิจด้วยกันนะแต่อยู่ดีก็ไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน ถ้า

หมายถึงว่าเพื่อนเขา มันเป็น ที่มันมีข่าวครับว่าเช่าบ้านเพื่อจะเปิดธุรกิจด้วยกันแต่อยู่ดีคือ ก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าว
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วเพื่อนก็ไม่มาจ่ายทำให้เขาต้องแบกรับภาระหนี้สินคนเดียว
ตรงนี้มันมีส่วนไปทำให้เขาเครียดด้วยไหมครับ เรื่อง

รู้แค่ว่าเรื่องค่าเช่าบ้านก็ตามข่าวอะพี่

เพราะว่าตอนตอนที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นน้องก็ไม่อยู่กับผม
เข้ามาอยู่ก็ เราก็ให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจว่าบางที เอ่อ เขาโดนเรื่องหนักๆมาตลอดนะพี่ครับ
แต่ว่าผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาขาดสภาพคล่องใดอะไรหรือเปล่า
แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ประเด็น นี้ ครับครับ ไม่ ไม่ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน

ผมว่าเขาเขาเป็นคนคิดเยอะ กับทุกเรื่อง
คิดเอาเรื่องนั้นมาใส่ทีเรื่องนี้มาใส่ทีเอาเรื่องนี้มาใส่ทีจน
จนจนกระทั่งหาทางออกไม่เจอ
แล้วก็ ไม่ค่อยพูด
ปีถ้าเป็น เขียน บทพูด ซึ่งซึ่งจริงพี่อะตอมทราบไหมครับว่าเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

ผมคิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนน่าจะเห็นแล้ว

ต่างประเทศฆ่าตัวตายหรือเปล่า นัก ร้องวงหนึ่งนะฮะแล้วผมผมคิดว่าใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วน้องก็เลยทำคลิปมาตอนนั้นนะฮะ ผมก็ยัง อืม ค่ะ
ช่วยแชร์อยู่เลย ผมยังช่วยแบบใส่แคปชั่นอยู่เลยว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะ
อะไรอย่างเงี้ยดีดีมากเลยแต่ว่าไม่คิดว่าทุกอย่างมันพอเรามาไล่ดู
ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันหมดเลย
ครับ อย่างอย่างกรณีที่แบบคุณพ่อโพสต์ว่าเหมือนการตายของเขามีส่วนแบบเกิดจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย

การตายของเขามีส่วนจากเพื่อนอันนี้ผมไม่รู้นะพี่

ต้องต้องต้องต้องถามคุณพ่อเขา
เพราะว่าบางทีผมก็เป็นแค่รุ่นพี่นะพี่
ไม่รู้ว่าเขามีอะไรที่เขายัง

เพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เริ่มมาจากช่องเจ็ดนะเนาะอ่าแล้วก็
พี่พี่อะตอมครับ บริษัทนี่คือถือหุ้นไหมครับหรือว่า ลงเงินกันไหมหรือว่าลงแค่แรงหรือว่ายังไงเอ่ย